ป่ามนต์จ้ะแต่ว่าทำมาหากินดีกว่าอันนี้
เออนะคะสำหรับพี่ไมค์พี่รมพรค่ะ

มีแฟนที่ทราบข่าวนะมารอรับเพียบมารอต้อนรับเยอะเลยค่ะ
เดี๋ยวเราให้ดูภาพบรรยากาศกันคุณผู้ชมค่ะ
และอย่างที่รู้กันค่ะว่าเอกลักษณ์ของพี่ไมค์ก็คือน้ำปลาร้าของเขา เมื่อวานนี้ค่ะเปิดบูธขายกันไปเลยค่ะที่เทศกาลอาหารไทยนะคะ ซึ่งเป็นงานใหญ่ประจำปีของที่นู่นเลยที่สวิตค่ะ รวมอาหารไทยสี่ภาคไว้ครบเครื่องเลย อ๋อแซ่บไหมแซ่บไหม
เป็นตัวแทนภาคอีสานก็ส่งไปยืนขายเลยค่ะน้ำปลาร้าเองแล้วกัน
มีแฟนเข้ามาอุดหนุนทักทายกันมากมายเลยค่ะ
นอกจากนี้แล้วพี่ไมค์พี่รมพรค่ะไปถึงที่
ก็ต้องเอาเพลงไปฝากพ่อแม่พี่น้องในต่างแดน
ด้วยเสียงร้องเพลงเพราะนะคะกับเพลงละครชีวิต
โอ้โหถ้าใครได้ฟังในต่างแดนเพลงนี้มีร้องไห้นะ สู้ชีวิตอะ
ดูจากบรรยากาศหน้าเวทีหน้าห้านแล้วค่ะมีแต่คนรักพี่ไมค์นะคะ
ไปรอชมกันเยอะมากเดี๋ยวเราให้ฟังเสียงของพี่ไมค์กันนิดนึงค่ะ
กลับแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน ลาแล้วละคนหมดชีวิตสาว ทุ่มเทเท่าไหร่ ได้มาแค่ความว่างเปล่า กลับมาบ้านเรา ยังมี
คือเพลงนี้มันถ่ายทอดเรื่องราวการสู้ชีวิตไง
การอยู่ไกลบ้านนะคะแล้วก็การเก็บกับทำมาหากินทั้งหมดเนี่ย
เพื่อส่งเงินให้ครอบครัวที่บ้านแล้วคุณผู้ชมเห็นภาพไหมคะ

พี่น้องนะคะคนไทยแล้วก็เพื่อนบ้านเราเนี่ยคุณผู้ชม
ไปทำงานเป็นแบบว่าพี่น้องแรงงานอยู่ที่สวิสเตอร์แลนด์เยอะมาก
แล้วนานทีจะมีศิลปินในดวงใจไปร้องแบบนี้มันชื่นใจนะ คุณผู้ชมค่ะที่ดู
อยู่อันนี้ภาพมาจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะไม่ใช่อุดรบ้านเรานะคะเห็นคนไทยเยอะเต็มไปหมดเลย